หนังใหญ่เริ่มด้วยการเบิกหน้าพระก่อนการแสดงทุกครั้งเพื่อบูชาครู
โดยครูหนังจะเชิญหนังครูมาพิงที่กลางหน้าจอแล้วตั้งเครื่องสังเวยบูชาครู
วงดนตรีปี่พาดทำเพลงโหมโรง จบแล้วลาครูด้วยเพลงเชิด
นักแสดงจะเชิดหนังครูไปเหน็บไว้ตรงเสาด้านหลังจอ
แล้วเริ่มการแสดงเบิกโรงซึ่งนิยมเล่นตอนจับลิงหัวค่ำเพื่อความสนุกสนานคลึกครื้น
โดยมีตัวหนังที่แสดงคือลิงขาวและลิงดำ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน